บอกว่านำมาชำแหละออกมาแล้ว
เก็บสิ่งนี้ไว้จะกลายเป็นของขลังเครื่องรางอย่างดีเลยค่ะ

นี่ นี่นะที่เขาเรียกว่าเดยนะ
ถ้าไม่มีวาสนาไม่ได้ครอบครองนะครับ
อันนี้เป็นงูที่ตายพายนะ

เขาเชื่อกันว่าจะดูดทรัพย์ดูดทองดูดเงินนะฮะ

ตามที่เจ้าของคลิปเขาบรรยายเลยค่ะ
สุดยอดเครื่องรางเรียกทรัพย์โชคลาภดูดเงินทอง
นั่นก็คือเดยงูเหลือมค่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณจะไปเอางูเหลือมที่ไหนมา
มาผ่ามาชำแหละแล้วก็เก็บเลยไม่ได้
เขาบอกว่าต้องมาจากงูที่มันตายเองโดยธรรมชาติ

เจ้าของคลิปคุณมาริโอหนึ่งสามสามโอเคเนี่ยนะคะ
เขาก็อธิบายให้เราได้เห็นว่าเดยงูเหลือมเนี่ยค่ะ
ก็คืออวัยวะเพศผู้ของงูเหลือม
ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยไปเจองูเหลือมตัวนี้มันตายในป่าคือตายโดยธรรมชาติ
จากนั้นเขาเห็นเลยว่านี่แหละของดีในป่า
ก็เลยนำมันมาชำแหละเพื่อเอาเดื่อย
เพราะเชื่อว่านี่เป็นเครื่องรางเรียกทรัพย์เรียกโชคลาภที่เป็นอย่างดีนะคะ
ส่วนที่เหลือส่วนที่เหลือเอาไปทำอะไรดี

เฮ้ยกินเลยไหมอาหารป่าเนี่ยไหม

ไม่งูเห่าก็ใช่แต่ได้ยินเหมือนกันว่ามีคนบางคนเขาก็เคยเอาไปกินนะ
เออก็หลากหลายว่ากันไปคนที่กินอาหารป่าจะรู้ดีนะ
แต่พอคลิปนี้ถูกแชร์ไปแล้วเราก็ไปดูไปฟังไปอ่านคอมเมนต์ชาวเน็ตนิดนึง
ขอให้รวยนี่แสดงว่าเป็นสายมูสายเสี่ยงโชคเหมือนกันนะ
บางข้อความอยากได้ถึงถามราคาเลยนะเห็นไหม
เออบางคนบอกเขาบูชาเดยงูอยู่ตอนนี้เงินมาไม่ขาดเลยค่ะ
แต่เขาย้ำด้วยว่าต้องทำมาหากินไปด้วย
อันนี้ก็เป็นความเชื่อกับการตั้งใจทำมาหากินควบคู่กันไปเนาะ

จริงต้องบอกอย่างนี้ว่าอันนี้เขาบอกแล้วว่า
ถ้าเกิดว่าเครื่องลางของขังที่เป็นเดือยงูเนี่ย
แล้วถ้าเป็นงูที่มันไม่ได้ตายตามธรรมชาติมันจะไม่มีพุทธคุณนะ
ไม่ต้องไปตามล่าฆ่างูเพื่อหาเดือยอะไรอย่างนี้นะ
อันนี้เอามาให้ดูกันว่าแบบเขามีความเชื่อกันแบบนี้
ค่ะก็โชคดีที่เขาไปเจอเองโดยธรรมชาติอะ